เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะที่มีชาวเมียนมาคนหนึ่งที่เพิ่งพ้นโทษจากคดีฆ่าข่มขืนเด็กเนี่ย
ออกมาก่อเหตุซ้ำที่พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็ถูกชาวบ้านเนี่ยรุมประชาธรรมจนน่วมไปหมดเลยตอนที่ตำรวจไปจับตัวได้
ล่าสุดนะคะวันนี้ตำรวจพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ใช้กำลังกว่าร้อยนายแล้วก็ต้องปิดซอยทั้งซอยเลยนะคะ
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์จะซ้ำรอยคือโดนชาวบ้านมาดักรอรุมประชาธรรมอีก
ส่วนฝั่งพ่อของน้องที่ถูกข่มขืนจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เครียดมากเมาเหล้าแล้วก็ไปทะเลาะกับคนในวงเล่า
เพราะพูดจาไม่เข้าหูเอาไม้ไล่ตีเขาจนหัวแตกไปหมดเลย
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนนะคะ
ตำรวจสพแม่สอดค่ะคุมตัวนายซาริมวัยยี่สิบเจ็ดปีชาวเมียนมา
ผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยห้าขวบไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตรงที่เกิดเหตุก็คือบ่อขยะใกล้คลองส่งน้ำในซอยศูนย์ส่งเสริมกีฬามวยไทยชุมชนอิสลามที่ถนนสายแม่สอดแม่ตาวค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้กำลังกันกว่าร้อยนายเลยนะคะวางกำลังปิดทั้งซอยไม่ให้มีรถสัญจรผ่าน
แล้วก็กันชาวบ้านเอาไว้ป้องกันเกิดการรุมประชาธรรมด้วยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยยังคงอยู่ในอาการโกรธแค้นค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็หวั่นว่าจะเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยย้อนกลับไปสามกรกฎาคมค่ะ
มีเด็กหญิงชาวเมียนมาวัยห้าขวบคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปพ่อแม่ก็ตามหาจนดึกดื่นแต่ว่าไม่เจอตัวนะคะ
ปรากฏว่าเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านมาช่วยกันออกตามหา
หนึ่งในชาวบ้านที่ว่าก็คือนายซาริมผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ
ทำตัวเป็นพลเมืองดีไปช่วยกันตามหา
กระทั่งไปเจอศพเด็กนอนคว่ำหน้าอยู่ในพงหญ้าอยู่ตรงเบาะขยะที่เกิดเหตุ
นายซาริมก็อยู่ในเหตุการณ์ค้นหาแล้วก็ยืนดูอยู่เฉยด้วยนะคะ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนแล้วมีชาวบ้านเขาพูดขึ้นมาว่า
เห็นนายซาริมนี่แหละเป็นคนพาเด็กเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านที่ออกไปช่วยตามหาเด็กจนเจอศพเนี่ย
คือสิบกว่าคนรุมประชาธรรมนายซาริมจนเละสลบเหมือดไปหมดเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะนี่ฮะถูกตำรวจควบคุมตัวไป
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปเนี่ยมีสามคนนะคะ
คือนายซาริมพี่ชายนายซาริมแล้วก็พ่อของน้องที่เสียชีวิต
เพราะว่าชาวบ้านให้การมาว่าเบื้องต้นเห็นเด็กอยู่กับสามคนนี้เป็นกลุ่มคนสุดท้าย
แล้วนายซาริมเองก็ยังไม่ได้ยอมรับสารภาพด้วย
สุดท้ายตำรวจสอบเค้นค่ะนายซาริมถึงได้ยอมรับสารภาพ
ลองฟังเสียงชาวบ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ
ตอนที่เขาบอกก็คือชายคนนี้เขาอุ้มอุ้มเด็กไปอยู่อุ้มด้วยเหรออุ้มไปเหรอ อุ้มตอนตายแล้วมั้ง ตอนตอนตอนยังมีชีวิตอยู่ เพราะมันจะมีเด็กอีกคนหนึ่งเล่นด้วยกันแถวๆนี้ ครับ เห็นผู้ชายคนนี้อุ้มไป มีชีวิตอยู่เหรอ เห็น พอตำรวจคุมตัวทั้งสามคนไปที่โรงพักแล้วก็เค้นสอบ
สรุปแล้วพี่ชายนายซาริมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พ่อของเด็กที่เสียชีวิตก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นายซาริมก็ยอมรับสารภาพหลังจากโดนเค้นหนักนะคะ
รับบอกว่าเห็นเด็กนั่งเล่นอยู่ในสนามย่า
ก็เลยเข้าไปพูดคุยแล้วก็จูงเด็กไปที่บ่อขยะแล้วก็ก่อเหตุ
พอเด็กเสียชีวิตก็ตัดสินใจทิ้งศพเอาไว้ตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็เดินกลับบ้าน
คือจริงนายซาริมเนี่ยรู้จักกับครอบครัวของเด็กอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่ติดกันก็เลยคุ้นเคยกับเด็กดี
ทีนี้สอบประวัติไปปรากฏว่านายซาริมคนนี้เนี่ยยังมีคดีเก่าอยู่เลยนะคะ
ก็คือฆ่าข่มขืนเด็กชายที่ประเทศเมียนมาติดคุกมาแล้วแปดปี
โทษออกมาช่วงก่อนโควิดสิบเก้าระบาดแล้วเขาก็ข้ามมาแม่สอดฝั่งไทยเพื่อมาทำงานนะคะ
แล้วสุดท้ายก็มาเกาะเหตุซ้ำรอยแบบเดิมเลย
นายซาริมถูกแจ้งไปสี่ข้อหานะคะคือข้อหาข่มขืนฆ่าคนตายโดยเจตนาซ่อนเร้นศพแล้วก็หลบหนีเข้าเมือง
ซึ่งพ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการช็อกนะคะรับไม่ได้
แล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดเนี่ยค่ะ คนนี้ไม่ใช่พ่อเด็กนะคะ แต่คนนี้คือคนที่ถูกพ่อเด็กเนี่ยเอาไม้ไล่ตีจนหัวแตกเป็นชาวเมียนมาชื่อนายโซวัยยี่สิบปี
คือนั่งดื่มเหล้าด้วยกันอยู่กับพ่อของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แล้วนายโซไปพูดจาอะไรสักอย่างที่ไม่เข้าหูพ่อพ่อก็เลยคว้าไม้ไล่ตีเลยอะค่ะ
พอดีผู้สื่อข่าวเห็นอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยรีบเรียกรถพยาบาลมาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ